เฟรมคะวันนี้มาแจ้ง ความปอทเรื่องอะไรลูก วันนี้ มาแจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีเรื่องโดนตัดต่อภาพค่ะ เป็นภาพโป๊ค่ะ

เห็นว่าเราได้รับรูปนี้มานานมากแล้วด้วยแบบรูปประมาณแบบนี้
คือได้รับมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะจะเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างหื่น
แต่ว่าครั้งนี้มันมาเป็นรูปเลยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วค่ะ

น่าจะคนละคนค่ะมีหลายคน
มากๆค่ะ ส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้เราโดน คุกคามยังไงบ้างฮะ มีคนส่งมาให้เราใช่ไหมคะลูก
โดนคุกคาม ทั้งในคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็เวลาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยอืม อือฮึ
ถ้าไปดูคอมเมนต์ในเพจก็จะแบบโดนคุกคาม
แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วนะแค่ข้อความที่คุกคาม

เขาส่งมาให้เหรอคะหรือยังไงเราถึงได้ทราบว่ามีการตัด ต่อภาพเรา มี มีเหมือน
ตอนตอนรูปที่เราเข้าได้เข้าไปเช็คไหมคะว่าเขาโพสต์อะไรเกี่ยวกับเรายังไงบ้าง ก็เข้า
ก็เช็คเลยค่ะว่าแบบมีเพจไหนบ้างที่ตัดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในทวิตเตอร์
เขานำไปใช้ยังไงบ้างตัดต่อเสร็จเขาไปนำไปโพสต์ส่วนตัวหรือนำไปใช้ยัง ไงบ้าง อะเรา มีรูป หลักฐานอะไรยัง ไงโชว์นิดหนึ่งลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
นี่ค่ะ รับตัดต่อภาพโป๊ดารา
คือเขารับเหมือนรับตัดต่อให้เลยอย่างเงี้ยหรอ?
รับตัดต่อภาพโป๊ดาราไม่ใช่แค่หนูที่โดนนะคะ ถ้าเข้าไปดู ก็เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนโดนอะ

ทวิตเตอร์ เหมือนเขาทำไอเขาทวิตเตอร์เพื่อรับตัดต่อรูป ดารา ใช่ค่ะรับ
เหมือนรับจ้างรับตัดต่อรูปโป๊ดาราเลยค่ะ

หารายได้ค่ะ เพราะว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรรับรับตัดต่อเนาะก็มีรายได้แล้วก็มีเลขบัญชีมีอะไรเงี้ยค่ะ
เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะที่หนูเจอหนูก็เจออันนี้แล้วก็เจอ
มีหลายเจ้าว่างั้นเถอะ มีหลายเจ้าค่ะ
อันนี้ อุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อันนี้อะค่ะ ที่ตัดต่อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบอ่าฮะ
สำเร็จความใคร่ใส่รูปหนูก็ตาม
อันนี้หนูก็โดนไอ้สำเร็จความไข้ใส่รูปหนู
หนูก็รู้สึกว่ามันเยอะมากแล้ว เพราะว่าปกติหนูโดนบ่อยมาก
ตอนตอนเห็นภาพครั้งแรกคือช็อกเลยไหมคะ?
ช็อกค่ะเพราะรู้รู้สึกว่าคือมันรู้แหละว่าเป็นรูปตัดต่อ
แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เป็นหน้าเรา
ทำไมทำไมถึงย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กันขนาดนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเองก็โดนคุกคามทางข้อความอะไรอยู่แล้ว

อันนี้ยอมไม่ได้จริงๆค่ะรู้สึกว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามค่ะไม่ว่าจะเป็นดาราหรือไม่เป็นดารา
ไม่มีใครควรโดนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ชอบมีคอมเมนต์มาว่าเป็นดาราก็โดนกันปกติแหละ
สำหรับหนูมันไม่ปกติค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไม่มีใครควรโดนอะไรแบบนี้
ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง

หนูรู้สึกว่าแบบหนูหนูไม่อยากหนูไม่อยากออกไปข้างนอกเลย
ตอนนี้โควิดก็ต้องกลัวต้องกลัวโรคจิตอีก

ตอนนี้ตัวกฎหมายเองเมื่อกี้ที่ได้เข้าไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
รับแจ้งก็คือที่แน่ๆเลยผิดพรบคอมค่ะ แล้วก็
ก็คือเขาก็จะตามให้ถึงที่สุดค่ะ
เห็นเฟรมบอกว่ารู้ตัวคนทำ แล้ว ไม่
ไม่เชิงว่ารู้ตัวแต่ว่ามีเบาะแส
ค่ะก็เลยก็เลยพยายามให้เจ้าหน้าที่ไปตามตามต่อเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ
คือเราไปสืบมาเหรอฮะหรือว่าไงฮะที่เรารู้เบาะแส
มีมีแฟนมีแฟนคลับคอยดูให้ช่วยค่ะ
โทษ นี่ยังไง บ้างอะคะ เจ้าหน้าที่ได้บอกไหมว่าโทษจะปรับเขาอะไรยัง ไงบ้างคุณทนายคะโทษยังไงบ้าง คะ ในฐานะที่แบบ ในแต่ โทษ โทษ มีอะไรบ้างคะ มันก็มีทั้งโทษทั้งจำและปรับนะครับ มันพรบคอมมามาตราผิดมาตราสิบสี่มาตราสิบหกเอา ภาพล้ำ อืม อ่าฮะ
และเป็นเป็นคนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ
ระยะเวลาการสืบสวนนานแค่ไหนคะ
ต้องถามพนักงานสอบสวนแต่ผมก็จะติดตามพนักงานสอบสวนอีกที
เพราะทางเราต้องมาให้การเพิ่มเติมอีกครับผม

เดี๋ยวผมรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วก็จะประสานทางพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนก่อน ตอนนี้มี
ตอนนี้ที่เจอชัดๆอะสองเจ้าค่ะ แต่หนูเชื่อว่ามีอีก
ในนั้นนะคะมีใครบ้างที่เป็นดาราที่เราไปเจอ

เมื่อกี้เพิ่งเห็นในห้องสืบสวนเลยก็มีพี่ปุกลุกด้วยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่คุยกันมีน้องมุกวรณิต ที่โดนค่ะ เออ

ค่ะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้กระทบกับงานเราใช่ไหม
ไม่ได้กระทบกับงานแต่กระทบด้านจิตใจมากกว่าค่ะ

ระแวงพี่เนี่ยวันนี้แบบหนูปิดจะถึงคอแล้ว
หนูรู้สึกว่าแบบมันมีใครมองอยู่หรือเปล่า
มันมีใครที่เวลาเราลงรูปมีใครจะเอารูปเราไปตัดต่อเป็นรูปไหนอีก

หรือร้ายแรงสุดมีคนเข้าใจผิดไหมว่าเอ้ยเป็นเราหรืออะไร
ใช่ หนูก็กลัวเหมือนกันว่าคนคนที่เขาไม่รู้ก็มีอะหลุดเราจริงๆ
ว่ามันเป็นรูปตัดต่อจะเข้าใจว่าเป็นรูปหนูหรือเปล่า
ถ้าเจอเขาถ้าที่ตามจับตัวแล้วเจอเขาเฟรมจะบอกอะไรเขาอะคะอยากบอกอะไรกับคนพวกนี้คะ

แล้วก็คุณจะได้รับการดำเนินคดีแน่นอนค่ะ
ไม่มีค่ะเขาไหวตัวแล้วรีบปิดเพจไปก่อนเลยค่ะ
แต่เราแคป หลักฐานไว้ทัน อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ Account ทวิตเตอร์ใช่ไหมหรือว่า เป็นเพจFacebook ด้วยเข้า ท วิตเตอร์ ทวิตเตอร์ ค่ะ ใช่ เจอแค่ใน ทวิตเตอร์ใช่ไหมลูก
จำเป็นผู้หญิงที่หลายหลากหลายอาชีพมาก